ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเหตุการณ์นี้นะคะสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
เขาขี่รถจักรยานยนต์สวนกันแล้วมีคนนึงกลับรถแล้วย้อนกลับไปหาเพื่อน
แล้วหยุดคุยกันนะคะ แต่ไม่รู้คุยกันยังไง ครับ
คุยไปคุยมากลายเป็นทะเลาะกันค่ะแล้วทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ฝ่ายหนึ่งมีมีดค่ะอีกฝ่ายหนึ่งมีปืนแล้วก็ใส่กันเลยบาดเจ็บหนึ่งคนอ่า
ฟังแบบนี้คุณผู้ชมคงเดาว่าคนที่ถูกยิงสินะคงจะได้รับบาดเจ็บเนอะ
ฝั่งหนึ่งมีดฝั่งหนึ่งปืนไงพี่อุ๋ย ฝั่งที่ไม่มีปืนก็ต้องถูกยิงสิ
มันไม่ใช่ค่ะ คนเจ็บคือคนที่ถูกมีดแทง คนที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนไม่เข้า ทำไมฮะ เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ยิงแต่มันไม่โดน คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ยิงนะเขาก็ยิงใช่ไหม
คนถามเลยว่าโอ้โหหนังเหนียวหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจสภวิชิตจังหวัดภูเก็ตค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
ฝั่งหนึ่งมีปืน ฝั่งหนึ่งมีมีดนะคะ มีคนเจ็บหนึ่งคน หน้าโรงงานปรับคุณภาพน้ำเทศบาลนครภูเก็ตที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ถนนทางเข้าเตาเผาขยะหน้าบ่อบำบัดน้ำเสียเจอรถจักรยานยนต์ตะแคงอยู่บนถนนนะคะ
มีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมสามปลอกตกอยู่แล้วก็มีอีกหนึ่งนัดที่ยังไม่ได้ยิง
บนพื้นย่าริมถนนมีรองเท้าแตะหนึ่งคู่มีคราบเลือดติดอยู่บนถนนเป็นทางยาวเลยค่ะ
ตำรวจประสานไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ได้ข้อมูลมาว่าคนเจ็บถูกส่งไปรักษาตัวเรียบร้อยแล้ว
คนเจ็บถูกแทงเข้าที่แก้มซ้ายที่มือที่ข้อศอกนะคะนี่คือคนเจ็บค่ะ
นายถิติศักดิ์เดชเจริญหรือในทัศน์อายุยี่สิบห้าปี
พอรักษาเสร็จก็ออกจากโรงพยาบาลไปเจ็บไม่ได้เยอะมาก
คนที่ถูกยิงคือเขายิงนะคะแต่กระสุนไม่เข้าเขาบอกแบบนี้

นายกมลชนกหรือในมิ้วอายุ
คือตำรวจให้ข้อมูลมาว่าสองคนนี้จริงเขาเป็นเพื่อนกันถึงขั้นเป็นเพื่อนรักกันเลยล่ะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายถิติศักดิ์หรือในทัศน์ไปช่วยพ่อเก็บของเก่าที่บ่อขยะหลังโรงงานเตาเผาขยะ
เก็บเสร็จขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
พอมาถึงที่เกิดเหตุขี่สวนกันกับนายกมลชนกหรือในมิ้ว
มิ้วเนี่ยกลับรถไปหาในทัศน์คุยกันแป๊บนึงเอ้าทะเลาะกัน
ในมิ้วมีมีดค่ะก็เอามีดที่พกมาแทงในทัศน์
ในทัศน์มีปืนค่ะก็ยิงใส่ แต่กระสุนมันไม่เข้า
ครับ เขาบอกว่าสงสัยเขามีพระดีเขาแขวนพระร่วง
แล้วเขาก็แย่งปืนจากในทัศน์แล้วก็หนีไป
ตำรวจตามตัวในมิ้วมือแทงที่บ้านพักนะคะ
ตำรวจตามไปเนี่ยยังนั่งกินข้าวอยู่เลย
เห็นตำรวจทำยังไงรู้ไหมคะ กระโดดหนี ครับ หนี
เข้าป่าชายเลนหลังบ้านแล้วก็หายตัวไป
ทีนี้ค่ะส่วนในทัศน์มือยิงก็หายตัวไปเหมือนกันนะคะ
ตำรวจบอกว่าสงสัยเขาก็เป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวนั่นแหละ
ก็เลยต้องเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ก็คือมันทะเลาะวิวาดกันทั้งคู่ไงคะก็ต้องตามตัวทั้งคู่
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุถนนเรียบคลองที่ตำบลวิชิต
หน้าโรงบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครภูเก็ต
ไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงบำบัดน้ำเสียนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวานห้าโมงเย็นได้ยินเสียงปืนสามนัด
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนนึกว่าจุดประทัด
พอวิ่งออกมาดูเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่คันหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นใครแล้ว
ทีนี้ค่ะก็ไปที่บ้านสะพานหินซอยหนึ่งเป็นบ้านของในทัศน์คนเจ็บนะคะ
บ้านปิดไม่มีใครอยู่มีรถจักรยานยนต์ของในทัศน์จอดอยู่
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่บ้านมันก็ตรงกับรถจักรยานยนต์ที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล
หลังจากที่ในทัศน์ไปหาหมอค่ะ ไปทำแผลแก้มซ้ายแล้วก็ที่แขนทั้งสองข้างที่ถูกแทง
ที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะคงจะไปทำแผลกันหลังจากเกิดเรื่องเกิดราวเห็นไหมคะ
แล้วรถจักรยานยนต์คือคันเดียวกันกับที่จอดที่หน้าบ้านเลย ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามคนในพื้นที่
เขาให้ข้อมูลมาว่าในทัศน์กับครอบครัว
ก็มีพ่อแม่ของในทัศน์
มีตัวในทัศน์มีภรรยามีลูกก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ชาวบ้านบอกว่าพ่อกับในทัศน์เนี่ยค่ะมีอาชีพรับซื้อของเก่านะคะ
ปกติเขาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครไม่ค่อยคุยกับใครที่อยู่แถวนี้ค่ะ ครับ
เพื่อนพี่พัดชื่อมิ้วพี่คือรู้จักคนชื่อมิ้วไหมผู้ชาย
คือช่วงเช้าเมื่อวานนะคะชาวบ้านคนนึงเขาสังเกตเห็นว่าคนในบ้านในทัศน์ออกมายืนตะโกนด่ากับผู้ชายคนนึงที่ปากซอยสองก็คือซอยถัดไปถัดไปจากบ้านในทัศน์นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาด่ากันเรื่องอะไร
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของในมิ้วมือแทงอะค่ะ ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่นะคะ ก็หมู่บ้านเดียวกันกับในทัศน์เลยอะค่ะแต่อยู่คนละซอย อื
ก็คนหนึ่งซอยหนึ่งคนหนึ่งซอยหกอะค่ะเป็นเพื่อนกันด้วยรักกันด้วยแต่ดูเนี่ยทะเลาะกันนะคะก็ไม่มีใครอยู่บ้าน
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุค่ะเป็นเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ไฟดับกล้องไม่ทำงานตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงห้าสิบแปดนาทีจนถึงเที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที แหมมันก็เลยไม่มีภาพช่วงที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ส่วนเมื่อตอนเย็นทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อเลี้ยงของในมิ้วชื่อว่าในหลวงค่ะ เล่าให้ฟังว่าในมิ้วเนี่ยนะก็เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อวาน
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าในมิ้วไปอยู่ที่ไหน ก่อนเกิดเหตุในทัศน์มาหาในมิ้วที่บ้าน ที่ผ่านมาเขาก็เป็นเพื่อนรักกันสนิทกันแต่ก็ทะเลาะกันบ้างตามประสาเพื่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไร นี่ค่ะมาถึงประเด็นตรงนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลย
ในมิ้วเขามีของดีอะไรเหรอ ในมิ้วถูกยิงนี่แต่แบบหนังเหนียวหรือยังไงยิงไม่เข้าคือเขายิงตั้งสามนัดนะ อา
ห้อยพระอะไรนี่นะคะ ในหลวงพ่อเลี้ยงของในมิ้วบอกว่า ยายของในมิ้วเล่าให้ฟังเมื่อสิบปีก่อนในมิ้วทะเลาะกับเพื่อนวัยรุ่นด้วยกันถูกยิง
หน้าอกซ้ายและกลางลำตัว เสื้อคือพรุนเลยนะ แต่กระสุนไม่เข้า พ่อเลี้ยงบอกแบบนี้ค่ะ ครับ
ทีมงานคะเรามีภาพกราฟิกพระร่วงใช่ไหมคะขอดูอีกทีได้ไหมคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาแขวนพระร่วงค่ะ นี่นะคะเขาก็เลยเชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องของของขลังความเชื่อของขลังติดตัวแบบนี้ครับ อืม
ผู้กำกับการสืบสวนสภ.วิชิตก็เลยบอกว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่มีใครแจ้งความเลยค่ะพี่อุ๋ย ก็กำลังตามตัวทั้งคู่ทั้งในทัศน์ในมิ้วมาสอบปากคำทั้งคู่ยังอยู่ระหว่างหลบหนีนะคะคือไปที่บ้านของทั้งคู่ก็ไม่เจอใครเลยไงคะ ครับ
หนีทั้งคู่ค่ะ โอ้โห